สถานการณ์น้ำท่วมยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาให้กำลังใจกันได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อุบลราชธานีน่าเป็นห่วงแล้วก็ทีมข่าวรายงานมาว่า
กรมชลประธานเพิ่มเครื่องผลักดันระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงค่ะ
ส่วนที่วัดเกาะแก้วคุณดีน้ำท่วมสูงเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียว
รายงานสดมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเชิญค่ะ
ค่ะมีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้โทรศัพท์มาที่ไทยรัฐทีวีนะคะว่า
พบวัดเกาะแก้วคูณดีซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ปริมาณน้ำได้ท่วมจนหมดแล้วแต่ยังมีพระสงฆ์และสามเณรกว่าสิบรูปจำวัดอยู่ค่ะ
ทีมข่าวนะคะก็ได้นั่งเรือไปที่วัดเกาะแก้วคูณดีตำบลแจละแม
อำเภอเมืองนะคะซึ่งอยู่ด้านหลังไทยวัสดุสาขาอุบลราชธานี
ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนะคะก็ได้พบกับกุฏิหลายหลัง
ซึ่งตอนนี้นะคะได้จมอยู่ใต้น้ำส่วนโดยรอบนะคะ
ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ซึ่งถูกน้ำท่วมสูงมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
บางรูปก็จำวัดนั่งลานยกสูงอยู่ในศาลาแต่ส่วนใหญ่นะคะ
ก็ได้ย้ายไปจำวัดบนสาราหนีน้ำสามชั้นและต้องจุดเทียนเพิ่มแสงสว่าง
หลังจากไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมดขณะที่ชั้นล่างนะคะ
เป็นห้องสมุดก็ได้ถูกน้ำท่วมแล้วเช่นกัน
แต่ก็ยังคงเก็บหนังสือพระพุทธศาสนาออกมาได้เป็นบางส่วนค่ะ

แล้วก็นั่งกรรมฐาน ที่นี่
แล้วก็อัตมาก็พักจำหยุดจำพัดอยู่ที่นี่
ส่วนพระภิกษุสามเณรก็อยู่ข้างบน

แล้วก็สามเณรก็นอนอยู่ข้างนอกกับพระ บางส่วน
ร้อนไหมคะเพราะไฟก็ถูกตัดหมดแล้ว
ตอนกลางคืนยุงก็เยอะอยู่
เห็นข้างล่างนี้ก็คือห้องสมุดเหรอคะ

นี่เราค้นสมุดค้นสมุดค้นหนังสือขึ้นมา
ก็มีบางส่วนที่เหลืออยู่นะ
คิดว่าน้ำจะไม่ท่วมถึง
แต่มันมามากเกินไปปีนี้
ทุกปีมันก็จะท่วมอยู่แต่มันไม่มาก
ตอนนี้นะคะระดับน้ำอยู่ที่ สิบ เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร
ส่งตัวมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้นะคะ
หลังจากช่วงสายมวลน้ำก้อนใหญ่ในแม่น้ำมูลไหลผ่านจังหวัดอุบล
ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ
น้ำจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลน้อย
ก็ได้ไหลมารวมกันที่แม่น้ำมูล
ซึ่งไหลผ่านอำเภอเมืองและอำเภอวาลินชำลาบ
และไหลไปยังอำเภอสว่างวีระวงศ์
ต่อเนื่องไปจนถึงอำเภอพิบูรมังสาหาร
ซึ่งจุดนี้เองค่ะก็ได้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
เพื่อผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำโขง

ซึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นจุดบรรจบ
ของแม่น้ำสองสีในอำเภอโขงเจียมค่ะ
แต่ตอนนี้นะคะก็ได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ
เพื่อที่จะช่วยดันน้ำให้ไปสู่แม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่ง
ขณะที่กรมชลประธานนะคะก็ได้นำเครื่องผลักดันน้ำ

จากเดิม สามสิบ เครื่องที่บริเวณแก่งสะพือ
อำเภอพิบูลมังสาหารเป็นหกสิบเครื่อง

บริเวณจุดบรรจบของแม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียม
เป็นจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง จากที่ติดไปแล้ว หกสิบ เครื่องค่ะ
และวันนี้เป็นต้นไปนะคะทางกองบินยี่สิบเอ็ดนะคะ
ก็ได้เปิดเส้นทางการจราจรให้ประชาชนนะคะ
สามารถนำรถไปวิ่งเส้นนั้นได้
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดในช่วงน้ำท่วมค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ครับก็อุบลรัชธานีเนี่ยหนักนะฮะเพราะว่ารับน้ำมาจากจุดอื่นของภาคอีสาน
ก่อนจะลงสู่น้ำโขงนะฮะสุดท้ายปลายทางแล้วนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะระบายออกไปได้เร็วขนาดไหนนะครับ
มีผู้ที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่กันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วมีพลทหารนายหนึ่งนะครับเขาเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
แต่ว่าไปช่วยที่อุบลนะครับไปช่วยชาวบ้านที่นั่นแล้วไปถูกไฟช็อตจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นี่ฮะ เป็นภาพเหตุการณ์ช่วงที่เกิดเหตุนะฮะ
โอ้โห นี่นะฮะคือน้ำกับไฟนะ นะไปช่วยชาวบ้านนะครับพลทหารนายนี้นะครับ ค่ะ
เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อสิบกันยายนนะครับช่วงที่พลทหารสุภวัฒน์วังสรรอายุยี่สิบปี
เป็นพลทหารที่พื้นเพเขาคือชาวตำบล ยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปช่วยชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อุบลรัชธานีไปลากเรือในน้ำ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการขนย้ายสิ่งของที่ชุมชนราชธานีอโศกตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบ
แล้วไปถูกไฟช็อตนะฮะต้องรีบช่วยกันนะครับตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มีพ่อกับแม่ที่ทราบข่าวก็มาดูแลอย่างใกล้ชิด
ก่อนหน้านี้ก็มีการแชร์เรื่องราวกันนะครับเพื่อที่จะตามหาพ่อกับแม่
บอกว่าเนี่ยพลทหารสุภวัฒน์เกิดอาการบาดเจ็บจากการถูกไฟช็อตไปช่วยน้ำท่วมแบบนี้
พ่อกับแม่ขอให้ทราบข่าวแล้วก็มาดูหน่อยซึ่งพ่อกับแม่ทราบข่าวแล้วนะครับ
ก็ไปติดตามอาการด้วยนะครับที่โรงพยาบาลนะฮะ
แล้วท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์
พลทหารสุภวัฒน์บอกว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวแล้วสื่อสารได้แล้วถือว่าเป็นข่าวดี
ชีพจรกับความดันก็ดีขึ้นไม่ต้องรับยาเพิ่มความดัน
แต่ยังมีปัญหาก็คือเรื่องของระบบหายใจที่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ส่วนการรักษาด้านอื่นก็ต้องมีการระบายลมออกจากปอด
และเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอดอย่างใกล้ชิด สำคัญยังติดตามเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปอดนะครับปอดปอดมีเรื่องของน้ำที่เข้าไปในตัวปอดแล้วก็มี
ซึ่งเราต้องต้องระวังนะครับ ตอนนี้กลไกต่างๆ เราดูแลอยู่นะครับ กล้ามเนื้อที่รอบๆกระดูก ทั้งร่างกายที่เกิดจากไฟฟ้าที่ไหลเวียนเข้าไปสู่ร่างกาย มีบางส่วนเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อจะมีการตายนะแต่ตายแล้วอาจจะมีเขาเรียกว่าสารพิษ ไหลเวียนอยู่ในเลือด
ตอนนี้ใช้กลไกของการให้อยู่ให้ยาให้น้ำ
เพื่อไม่ให้เกิดภาวะไตวายนะคะ
ด้านแม่ของพลทหารสุภวัฒน์คุณแม่สำรวยวังสรร
ก็เล่าทั้งน้ำตานะคะว่าลูกชายได้บรรจุเป็นข้าราชการทหาร
สังกัดกองคลังสื่อสารกรมการทหารสื่อสารเขตดุสิตกรุงเทพ
เมื่อตอนวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุลูกชายอยู่ระหว่างลาพักกลับบ้านเกิด
แต่มารู้ข่าวเรื่องน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานี
ขออนุญาตไปเป็นจิตอาสาค่ะ
ไปเป็นจิตอาสาช่วยผู้ประสบภัยขนของหนีน้ำ โอ้โห
แล้วก็โทรศัพท์ติดต่อกับแม่ตลอดนะคะ
สุดท้ายแม่มารู้ข่าวร้ายว่าลูกชายถูกไฟช็อต

ก็จะเฝ้าดูจนกว่าลูกชายจะหายเป็นปกติ

ว่าอยากสมัครเป็นนายสิบทหาร
คอยออกช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ภูมิใจที่ลูกชายเป็นทหาร
ภูมิใจที่ลูกชายมีใจคอยช่วยเหลือประชาชน
และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งไปให้ด้วยค่ะ

ก็ไม่พูด แม่นึกในใจว่าลูกเป็นทหารไป
ช่วยชาติแม่ก็ภูมิใจอยู่ในใจ
ไม่พูดไม่ขัดค้านว่าหนูไม่ต้องไป

ก็ดีใจอยู่ในใจคนเดียว
พ่อไปส่งบ่ายสามแล้วจะไปรถ
จะไปรถตู้ เดินทางมาคนเดียวเหรอคะ มาคนเดียวเลยค่ะขึ้นรถตู้มาคนเดียว

ริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกนะคะว่าพลโทพิรัตน์บรรจงเขียนเจ้ากรมการทหารสื่อสาร
ชมในความมีน้ำใจของพลทหารสุภวัฒน์ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของกำลังพล
มอบหมายผู้บังคับกองร้อยคลังสื่อสารเขตหลังประสานความช่วยเหลือไปยังครอบครัวนะคะ
ยืนยันว่ากองทัพบกให้การดูแลพลทหารสุภวัฒน์เรื่องการรักษาพยาบาล
เรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับญาติอย่างเต็มที่มอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นการใช้จ่าย
ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วด้วยค่ะ

สำหรับทุกคนเลยนะครับที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่นั่นนะครับ